รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ

วาเรตี้ของเราในค่ำคืนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้

แขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องเรียกได้ว่า
นางก็เป็นอดีตนางสาวไทย

เขาบอกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ในครอบครัวตั้งแต่คุณยายมาถึงคุณแม่

แต่นางยังเห็นอย่างอื่นอีกเยอะ เหมือนกัน นี่ไงนะครับซึ่งตัวเธอเองเนี่ยนะฮะชื่นชอบการนั่งสมาธินะฮะมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับทำให้ได้พบกับพระอาจารย์นะฮะที่สามารถปิดเนตรของเธอไม่ให้เธอเห็นผีได้นะครับ
แต่ต้องแลกด้วยการที่เธอต้องวนเวียนพบเจอแต่คนใกล้ตายนะครับ
เพื่อสร้างกรรมดีแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ
เอาละครับเรื่องราวของนางสาวไทยสายมูคนนี้จะสะพรึงขนาดไหนนะครับ
ไปพบกับเธอเลยครับคุณเอ๊ชุติมานายนา
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งฮะ คุณนี่กี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่เนาะ
นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะที่เราได้มีการเชิญคุณเอ๊มาออก
เพราะว่าคุณเอ๊เนี่ยเป็นคนที่มีเซนต์ เหรอ?

ก็มาเป็นคุณป้ามาเป็นคุณแม่แล้วมาเป็นพี่

แต่แต่โชคดีอย่างเวลาที่เอ๊เห็นนะไม่ได้เห็นเป็นรูปแบบว่า

ตัวเขาเนี่ยจะแบบเขาจะตัวยาวใหญ่มาก

ห้าเหตุการณ์นั้นคืออะไร เหตุการณ์นั้นคือว่า
คุณพ่อเป็นข้าราชการอยู่ที่สัตหีบที่สัตหีบ
กับบ้านเราจะติดทะเลแล้วบ้านเราจะมีต้นมะขามใหญ่มากแบบแบบสาม
คนโอบต้นมะขามนะแล้วเราก็ชอบไปนั่งชิงช้าที่
แล้วเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งชอบไปนั่งตอนประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วนั่งแกว่งชิงช้า
แกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ต่างจังหวัดทีนี้เราจะไปนั่งอยู่ดีก็มี
ผู้หญิงคนนึงอะมาอยู่หลังต้นไม้แล้วก็โผล่หน้ามาอย่างนี้
ก็นึกว่าเพื่อนข้างบ้านมาเล่นซ่อนแอบเราก็นึกว่าเพื่อนเราก็ตะโกนว่า อ้อยเหรอเปิ้ลเหรออะไรเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีใครตอบเราเลยแล้วก็ยืนมองเฮ้ยมองอยู่นานมากอะไรอะ
แล้วเพื่อนเราทำไมแบบทำไมต้องหลบอยู่หลังต้นไม้

อาวิงก็คือคุณอาคุณอานี่ก็คือทหารที่ดูแลคุณพ่อ
ดูแลรับใช้คุณพ่ออาวิงอาวิงเห็นอะไรไหม

ผู้หญิงคนนึงซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้มะขาม

ใช่เขาเป็นแบบเหมือนเจ้าที่เหมือนผีนางไม้อะไรแบบนี้ค่ะ
คุณเองมีองค์รับขันหรืออะไรอย่างนี้ตั้งแต่เด็กป่ะ

เขาบอกว่ามีองค์กันแต่เราไม่รับขันไม่อะไร
เพราะว่าเราไม่กล้าให้มาลงแล้วแบบเปลี่ยนเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรา
เรากลัวคนมองเราว่าแบบคือคนเข้าใจก็เข้าใจ

ก็จะมีพระแม่นะคะมาในชุดสาลีสีชมพู
ซึ่งคุณแม่เราไม่รู้จักแม่ไม่รู้เรื่อง
เขาก็เหมือนท่านก็อยู่ในดอกบัวแล้วท่านก็ใส่สาลีสวยมากเลย

ใช่แล้วก็บอกให้ลูกชื่อนี้
แม่ก็เลยไปเปิดชื่อค่ะตั้งว่าลูกควรจะชื่ออะไร

ก็คือหมายถึงดอกบัวหรือว่าเป็นพรของพระแม่อุมา
ครั้งแรกที่เจอความรู้สึกกลัวไหม?

คือครั้งแรกคือคุณไปเห็นเป็นเจ้าที่

แล้วครั้งไหนที่คุณไปเห็นแล้ว

ก็ตอนหลังจากนั้นมาก็ทุกครั้งเลย

โตเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มเข้ากรุงเทพ

คืออย่างบ้านตรงข้ามเนี่ย
บ้านตรงข้ามที่อยู่บ้านคุณแม่ที่กิโลแปดเนี่ยค่ะ
แล้วเราก็เห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย

แล้วก็ไปยืนดูสักครู่ก็หันมามองเรา
เราก็บอกว่า สวัสดีค่ะเจ้าที่เหรอคะ

ใช่เป็นเจ้าที่ใช่ไหมคะหรือเป็นคน
ก็มองเรานิ่งแล้วเรามองอีกทีนึงเขาก็หายไปเลย

แสดงว่าคุณเริ่มรู้ตัวแล้วคุณเริ่มสื่อสารกับวิญญาณได้

จนกระทั่งตอนหลังอะค่ะคนก็เริ่มเชิญไปบ้านเพื่อน
เพื่อนที่แบบว่าเพิ่งตั้งสารพระพรมใหม่เปิดบ้านใหม่คอนโดใหม่เพื่ออะไร

ไม่ใช่เป็นอะไรที่บอกเราสวดมนต์หนักตอนหลังเนี่ยก็เริ่มไปช่วยคน
ช่วยคนเขาตั้งศาลช่วยเพื่อนดู

ใช่เราไปตั้งสารเลยเขาว่าเขาตั้งถูกไม่ถูกทิศอะไร
ดูว่าแสงอาทิตย์จะเข้าทางไหนทิศอะไรที่แบบว่าดวงเขากับทางตั้งแล้วไม่ตรงกัน
เวลาตั้งสารพระภูมิเจ้าที่หรือว่าตั้งพระที่ดูแลในบ้านนะคะ
ต้องตั้งให้ถูกทิศถูกดวงถูกฉลกแล้วก็อย่าให้เงาพระอาทิตย์ทับ
ถ้าเมื่อไหร่ทับมันเหมือนเป็นที่ที่ ผีอะเขาเรียกว่าวิญญาณนะคะเขาจะออกมาได้

เขาบอกว่าคุณไปบ้านไหนก็แล้วแต่ถ้าบทจะเห็นเจ้าที่คุณก็จะเห็น
เวลาจะเห็นนะคะมันจะรู้สึกก่อนคือหนึ่งเข้าไปปั๊บร้อน คือไม่มีความสุขเลยไม่เย็นลมไม่เข้าเลย
สองจะปวดหัวมากจี๊ดขึ้นมาสามคือจะเหมือนคนจะอาเจียนและหาวเข้าไปในบ้านเขาปั๊บเราจะร้อนมากแล้วเราก็จะมองหน้าเพื่อนว่าเคยไหว้เจ้าที่ไหม
เคยไหว้พระถูกไหมคือต้องไปดูหิ้งพระเพื่อนเลยค่ะว่าตั้งหิ้งพระถูกไหมมีอะไรวางผิดบ้าง
บางบ้านอะตั้งหิ้งไม่ถูกเลยหิ้งพระอะค่ะเอาพระพุทธเอาเทพเอาน้องกุมารอะไรปนไปหมดเลยอะเลอะเทอะไปหมดเลยอะค่ะ ไม่ได้นะคะเราต้องวางให้ถูกว่าเอ่อ ชัดถูก ต้องค่ะ อืมอืมชั้นไหนเป็นชั้นไหน
แต่เห็นบอกว่าถึงขนาดที่คุณเอไปนอนที่โรงแรมเนี่ยนะฮะเพื่อนจะให้คุณเอเนี่ยไปช่วยเช็คห้องก่อน เลยว่าห้องไหนอยู่ได้ห้องไหนอยู่ไม่ได้ อืม ใช่ ละครทุกเรื่อง ละครทุกเรื่องที่ไปเล่นต่างจังหวัดชุติมาเป็น คนเช็คจริงๆอย่างเงี้ยก็เข้าไปในห้องก็เอาเอาพวงมาลัยไปพวงหนึ่งแล้วก็ธูปไป แล้วเอาทรายใส่ เหรอ คุณเช็คด้วยวิธียังไง อืม
แล้วก็ปักใส่แก้วแล้วก็ไหว้เจ้าที่ก่อนขอแล้วลองนั่งอยู่ที่เตียง ถ้าเข้าไปแล้วรู้สึกมึนหัวอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจับที่ห้องน้ำถ้าห้องน้ำเนี่ยรู้สึกไม่ดีหรืออะไรสักอย่างเราจะรู้สึกได้ว่าแบบมีคนตายในห้องน้ำ อืม

ไม่บอกชื่อโรงแรมเนาะไปถ่ายละครเรื่องนึงอะค่ะแล้วก็พอดีจองห้องพักไปหมดแล้วแล้วทีนี้พอดีละครเราอะถ่ายกันดึกมาก
อะไรประมาณเนี้ยแล้วเราไม่มีห้องพักแล้วห้องพักเหลือน้อยมาก
แล้วก็พอดีเรามาถามว่าห้องเหลือไหมเขาบอกอยู่ชั้นเจ็ด
ถามว่าชั้นเจ็ดทำไมเหลือเหลือยกฟลอร์เลย ทำไมถึงเหลือยกฟลอร์ อุ้ย
บอกพอดีพวกจีนนะคะคนจีนเขาแคนเซิลทัวร์
โชคดีพวกเราได้ไปอยู่ชั้นเจ็ดหมดเราก็ขึ้นไปเลยอุ้ยทุกคนก็ดีใจได้นอนอะ
ตีเท่าไหร่แล้วตีหนึ่งกว่า อะไม่ดูดีอะ ห้องก็ดูดี ห้องก็ธรรมดา
ห้องเราห้องแรกเลยเราจำได้ห้องเราห้องแรกแล้วเข้าไปปั๊บมันก็มีหลังคาแล้วค่ะ
มันเป็นมันเป็นเพดานฝ้าเพดานนั่นแหละแต่เราลองไปนอนที่เตียงแล้วอะ
เราก็มองขึ้นไปเราเห็นเป็นเป็นใต้หลังคาเป็นขื่ออะขื่อที่เขาสร้างเป็นไม้อะค่ะ
แต่ว่าอยู่ใต้เพดานซึ่งฝ้ามันปิดไว้คนธรรมดาจะมองไม่เห็นแต่เราเห็น
เราก็เห็นผู้หญิงนั่งไขว่ข้างแบบไขว่แกว่งขาแกว่งขาอยู่บนขื่ออย่างเงี้ยแกว่งอย่างเงี้ย
เราก็บอกว่าอืมแล้วบอกต้องมีอะไรแน่เลยห้องนี้แล้วเราก็มองไปที่หัวเตียง
ก็มีเสาตกน้ำมัน จริงๆเราก็สั่งทีมงานให้ไปซื้อพวงมาลัย อุ้ย
ก็ถามว่าพวงมาลัยที่ไหนจะมีขายแล้วระหว่างนั้นก็ไปเอาดอกไม้ที่ริมถนน
โรงแรมต้องมีดอกเข็มต้องมีดอกรักต้องมีดอกอะไรที่แบบเป็นดอกไม้ธรรมดาที่ขึ้นตาม ตาม เอามาเถอะเอามา เหอะเออ
เพราะต้องไหว้ทุกคนบอกไม่อยู่ห้องพี่เอ๊แล้วหนีฉันหนีก็ไปอยู่กันรวมกันเตียงเดียวอะ
เราก็บอกว่าเชื่อเราว่าห้องนี้ถ้าขอเขาเรานอนได้แต่ถ้าไม่ขอคืนนี้ไม่ต้องหลับเพราะจะโดนอำกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็สวดมนต์ให้บอกไม่เป็นไรเรานอนได้แล้ว
สักครู่หนึ่งก็ทุกคนก็ไปรวมกันอีกห้องหนึ่งเพื่อจะปาร์ตี้
ห้องนั้นก็จะมีปาร์ตี้กันสนุกสนานมากระหว่างเพื่อนช่างหน้าช่างผมของแก๊งเรา
ก็ระหว่างที่จะปาร์ตี้อะค่ะ อาบน้ำเราอาบน้ำอยู่ห้องเรา
เราได้ยินเสียงกรี๊ดวิ่งจากห้องนู้นวิ่งกันมาหมดทั้งทีมเลย
แล้วเขาก็กรี๊ดกันมาเราก็รีบแต่งตัวชุดนอนนั่นแหละแต่ขาสั้นเสื้อยืดธรรมดา

พี่หนูเห็นพี่เขาเห็นกันหมดว่ามีผู้หญิงเป็นโปเยโปโลเยบินได้
เราถามโปเยอะไรของเธอวะไม่เข้าใจ
ว่าพี่เอ๊ไม่เคยดูละครดูหนังเหรอแบบว่าเปิดไปอะค่ะมันมันไม่มีระเบียง
แต่มีผู้หญิงอยู่ริมระเบียง
ลอยไปลอยมา ใช่แต่งชุดขาวลอยไปลอยมา เขาเห็นกันหมดทั้งกองเราก็เลยไป
พอไปถึงระเบียงใช่ไหมคะสักครู่เราก็เห็นเริ่มเห็น เขาออกมาจาก จากผนัง
กำแพง กำแพงถูกค่ะเป็นมือออกมาแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงก๊อกน้ำเปิดเองปิดเอง
แล้วก็เริ่มเห็นเปิดม่านก็เริ่มเห็นเราก็เลยนั่งสมาธิอ๋อเขาโดนฆ่าหันศพที่นี่
ห้องนี้จริงที่ข่าวออกห้องนี้เลย นั่นคือโรงแรมแรกย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ถูกต้องนะฮะแต่เห็นบอกว่ามีอีกโรงแรมหนึ่งเป็นสระว่ายน้ำนะฮะ
มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องห้าศพเลยที่นั่น
ก็คือวันนั้นไปไม่ได้ถ่ายละครแต่ว่าเหมือนกับไปกับเพื่อนนะคะ
ก็คือประมาณสักเที่ยงคืนแล้วจะตีหนึ่งแล้วอย่างนี้
มานั่งกันสนุกสนุกตรงริมริมสระแต่ก็ไม่ได้ว่าริมมาก

เราก็นั่งแบบนะนั่งเมาส์ปาร์ตี้กันกับเพื่อนในกลุ่มประมาณ สี่ ห้า หก ชีวิต
สักครู่ก็มีคนเขาเล่าไม่รู้เขาเป็นเยอรมันเรานึกว่าเป็นฝรั่งธรรมดา
เขาก็เลยสปีกฤทธิ์ว่าเขาถามว่าเนี่ยสระว่ายน้ำไปทางไหน
สวิมมิ่งพูลอยู่ไหนเขาทำท่าให้ดูแล้วบอกอ๋อนี่ไงอยู่ข้างหลังนี่ไง
อะไรอย่างเงี้ยไปสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปแล้วก็เห็นเขาถือห่วงยางมาด้วย
ใส่กางเกงว่ายน้ำออกสีแบบสีเขียวสะท้อนแสงเขียวฟ้า
เหมือนแบบปีกปีกทับปีกอะไรนะ ปีกแมงทับอะ ปีกแมงทับ
แต่คุณไปสังเกต ไปสังเกตกางเกงในเขาทำไมยะ
มันสวยกางเกงในเขาสีสวยมากแล้วก็แบบว่าแต่เขาไม่ได้หล่อเขาเป็นอายุเยอะแล้ว
โอเค อายุเยอะแล้วเขาก็ถือถือห่วงยางมาด้วยเราก็เห็นว่าโอเคเขาคงจะไหว้ได้ไม่มีห่วงยาง
เราก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากเราก็นั่งเมาส์กันไปปกติหันหลังด้วยเมาส์กันไป
ก็ผ่านประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็มีตำรวจมาพร้อมกับสุนัข
สุนัขตำรวจ แล้วมาดมดมดมดมแล้วก็ถามว่าตำรวจถามว่า
มาตรงนี้เห็นอะไรไหมคุณต้องไปเป็นพยาน
พยานอะไรอะทำอะไรพยานอะไรไม่เข้าใจไม่เข้าใจพยานอะไร

เขาบอกว่าคุณเห็นฝรั่งคนหนึ่งเป็นเยอรมันอะ
มาเล่นสระว่ายน้ำใช่ไหมอ๋อใช่เขาไปไหว้ข้างหลังนี่ไง
ก็แค่นี้แล้วยังไงต่องั้นคุณไปดูซิว่าใช่ไหม
ก็อยู่ใต้น้ำอะ เขาจมอยู่ใต้สระตัวเอง
เศร้ามากเลยตอนนั้นรู้สึกแบบแย่มากเพราะเราไม่ได้ยินเสียงเขาแบบ
ให้ช่วยชีวิตหรืออะไรเราไม่ได้ยินอะไรจริงๆนะ
คุณได้เจอเขาเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะตาย

ถ้าคุณไม่ชี้เป็นอย่างนั้นเขาคงไม่ไปตายตรงนั้นหรอกเลย

เดี๋ยวสิยังไม่จบแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า

เขาหรืออะไรเขายังอยู่ตรงนั้นแล้วคุณเกิดเด็กไปดำหรือใครไปดำแล้วกินนะ

ทำความสะอาดดูดน้ำออกใส่คอลินทำคลีนให้สะอาดแล้วเอาพระมาสวด

เราก็บอกว่าที่เนี่ย ตัวตายตัวแทนใช่ไหม
ตายทุกปีใช่ไหมตายมาห้าศพแล้วใช่ไหม

แล้วเขาไม่เอาคนไทยเลยนะเขาเอาต่างชาติหมดเลยนะ

เราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบอย่าทำอย่างนี้อีกอะไรอย่างนี้

ไปกราบที่สระแล้วก็แตะแล้วก็บอกว่าไปแบบให้เกิดใหม่
แล้วไม่ต้องไม่ต้องมาดึงคนแบบนี้แล้วมันบาปกรรมจะติดตัว
แล้วก็วิญญาณต่างเขาจะไม่ได้ผุดได้เกิด
คือถ้าทำอย่างนี้คุณก็ไม่ได้ผุดได้เกิดอะ
คุณไปดึงเขาลงมาทุกปีคุณจะไปเกิดได้ยังไง
คุณก็บาปคุณก็อยู่ในนรกเราบอกเขา

ไม่ได้ไปอีกเลย ไม่เคยไปอีกเลยโกรธ เอาอย่างนี้พี่
ถ้าดูแล้วพี่เอ๊น่าจะมีเซนส์อีกเซนส์หนึ่ง
ถ้าอยากจะรู้ว่าคนตายยังไงพี่เอามือแตะ

แตะที่ตัวพี่จะรู้เลยว่าคนนี้ตายยังไง
ใครออกใคร มูไนท์ ที่เอามือแตะ

แตะที่ตัวพี่จะรู้เลยว่าคนนี้ตายยังไง

แตะ สิ่งของของเขาใช่
อย่างเช่นว่าตอนเมื่อก่อนจะปิดเนธเมื่อสิบ
เกือบหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดปีแล้วนะปิดเนธอะ
แล้วก็พี่ชายเพื่อนเสียชีวิตที่สระบุรีอะค่ะ

แล้วก็มาเข้าฝันเราซึ่งเราไม่ได้สนิทกับพี่ชายเพื่อนเลย
มาเข้าฝันว่าช่วยไปเก็บชิ้นส่วนให้ครบ
เขาจะได้กลับมาร่างได้อะไรประมาณนี้

งั้นตัวเองพรุ่งนี้ไอ้จะไปกลับบ้านตัวเอง

ไหว้ทุกอย่างเหมือนไหว้วิญญาณสัมภเวษีให้เปิด
เขาเรียกว่าเปิดกำแพงประตูของของวิญญาณ

อะไรอย่างเงี้ยเราต้องการเอานายคนนี้คนนี้กลับมาบ้าน

แต่เรารู้สึกว่าของของเขามีอะไรที่ขาดหายไปบ้าง

สมมุติเพื่อนเนี่ยค่ะซื้อรถซื้อ รถมามือสองอืม

ให้ดูว่าในรถมีใครตายไหม

คันนี้ มีเด็กเสียชีวิตอยู่ในรถแก

แม่ลูกตายทั้งคู่

เขาเชิญต้อมรัชนีกร แล้วต้อมรัชนีกร แล้วยังไง
แล้วไปสู่สารรถไปตอนเที่ยงคืน นานแล้วสิหลายปีมากแล้วอะจำปีไม่ได้ด้วย นานหรือยัง
แล้วต้อมก็บอกพี่เอ๊หนูอะเป็นแขกรับเชิญแต่หนูว่ากลัว
เอาพี่ไปเป็นเพื่อนได้ไหมก็เลยเป็นเพื่อนน้องพอเข้าไปเสร็จปั๊บต้อมก็สั่นทั้งตัวเลยอะแบบยังไม่ทันเข้าสู่ศาลเลยแค่เลี้ยว
รถเข้าไปที่ผ่านสู่ศาลนะคะ ตั้มบอกพี่เอหนูอยู่ดีหนูก็สั่นไปทั้งตัวเลยหนูกลัวมากพี่ไป

อะไร เออเช็คไอ้หรอว่าเช็ครถรถที่ เช็ค
ที่ชนมาทั้งหมดที่อยู่บนสุสานสูงขนาดนั้น

เนี่ยเดินไปเช็คให้เขาเอาไฟฉายไปอันหนึ่ง

แล้วน้องก็ยังแต่งหน้าผมอยู่ตรงนู้น

นางไม่กลัวผี ก็เป็นคนช่วยผีมาตลอด

พอเราเดินเข้าไปอะครั้งแรกเลยเราได้ยินเสียง

อืมอืมอ่าโอเค อ่าเออเอออ่า อ่าแล้ว ยังไงอะไรอย่างเงี้ยผีเป็น เพลงผีเป็น เพลง

อะไรเขาไม่รู้วิววิววิววิวอย่างเงี้ย

ปั๊บมองหน้า ปั๊บเราเรากำลังจะ

กำลังพอเห็นเราพอเห็นเราปั๊บเขาเป็นอย่างเงี้ย

อย่างนี้เลยอะตัวเองคอเขาแบบแหกหัก
มาอย่างนี้เลยแล้วก็แล้วหักแล้วอย่างนี้นะ

เห็นว่าผิวเพาะดีก็เห็นผิวปากเรียกอะไร

ก็ได้ยินเสียงแตรรถแตร

ก็แตะรถเราก็จะหลับตาอ๋อ
ก็คือว่าเขาอัดก๊อปปี้

ผู้หญิงผู้ชายคู่นึงยังวัยรุ่นอยู่อะค่ะ

แล้วไปตายแบบเหมือนกับคาแตร

ก็คือโดนตัดคือคือ มุดมุดรถบรรทุกอะแล้วคอขาดทั้งสองคน คอขาด

ใช่ก็เลยไหว้เขาหมดแล้วก็แตะทุกคันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทีมงานจะมาทำรายการ
เราไม่ได้มาลบหลู่เรามาขอโทษไว้ก่อนคือทำงานมันก็คือทำงาน
ไม่ให้เห็นก็ไม่ต้องให้ทีมงานเห็นไม่ต้องตามใครเขาที่เขาจิตตกหรือจิตหล่น
หรือเขาสภาพจิตใจไม่เข้มแข็งอย่าตามเขาไปเด็ดขาด
ก็กลับไปบอกต้อมว่ามีตรงไหนบ้างต้อมก็รู้เรื่อง
ทีมงานเขาก็จะมีเครื่องจับวิญญาณมีเรื่องเขาเข้ามากันอะไรอย่างนี้
เขาก็จับวิญญาณกันตามนั้นก็จบอะกลับต้อมสิพอกลับมาปั๊บ
หนูว่านะหนูเครียดอะทำไมหนูทำรายการเสร็จ
พี่นอนเป็นเพื่อนหนูไหมวันนี้บอกไม่ได้นอนพรุ่งนี้
รายการเช้าส่งพี่ที่บ้านแล้วเราก็กอดน้องพี่เอพี่เอหนูรู้สึกร้อนๆอะ
พี่พี่หนูปวดหัวมากพี่หนูไม่ไหวต้อมเครียดมากไปเสร็จแล้วก็
โทรคุยกับน้องโอเคไหมหลับได้ไหมหลับไม่ลงอะพี่เอ๊พี่เอ๊อะไรอย่างเงี้ย
ทำไงดีทำไมอะอยู่ดีปวดหัวไข้ขึ้นแล้วยังไม่พอพี่
หม้อน้ำรถเขาระเบิดที่ขับไปเมื่อคืนอยู่ดีก็ระเบิดขับไปทำงาน
ไม่ได้แล้วตัวก็เป็นไข้ต้อมเป็นไข้ถึงสามวันอะ

เพราะต้อมเป็นคนที่จิตใจเขาดีไง
แล้วก็เหมือนกับเขาตามมาขอส่วนบุญ

ตอนนั้นก็น่าจะเป็นหลายปีแล้วนะ

แล้วพี่เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะกลัวกลัวผีเนาะ
ก็เลยชวนชวนพี่เอไปด้วย

ฉันเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย

มันจะประมาณสักตีห้าแล้วล่ะค่ะ

ก็เราก็กลับบ้านนอน
พอตื่นเช้ามาซึ่งจะต้องไปทำงานต่อเนี่ย
คือบอกเลยว่าช็อกมาก
เพราะตอนนั้นใช้รถรถออดี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หม้อน้ำเนี่ยเขาจะอยู่เบาะหลัง
ตอนแรกเราก็งงว่าเราสตาร์ทรถไม่ติด

พอออกมาดูอีกทีคือเบาะหลัง
ที่นั่งข้างหลังเนี่ยคือคือไหม้เลยอะ

เราสามารถจะคิดได้ว่า

แล้วกลับมามันก็เกิดเกิดเหตุขึ้นกับรถเรา

แล้วก็ตัวเองก็ไม่ค่อยสบาย
หลังจากนั้นก็จะมีปวดหัวมีอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเหตุการณ์เนี้ยเคยมีเหตุการณ์ไหนที่แบบ

งอะอยู่ดีๆนางก็เปลี่ยนเสียงตัวนางเอง

เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยมันไม่ขำอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็จะแบบเริ่มเป็นแบบเสียงเด็ก
มีอะไรแปลกๆอย่างเช่นขอกินน้ำแดง
เป็นกระติกแต่นางสามารถที่จะดูดได้โดยที่แบบว่า
เฮือดเดียวหมดแล้วไม่หายใจอะ
แต่เขาก็กินชิลๆแล้วก็
เสียงก็เปลี่ยนไปบุคลิกก็เปลี่ยนไปอะไรอย่าง
ซึ่งก็ก็หลอนมากแต่ก็อยู่ไปสักพักก็ก็จะเริ่มชินกับนางอะไรเงี้ย
กระทั่งล่าสุดเนี่ยลูกชายลูกบอสอะค่ะลูกที่อยู่ในโมเดลลิ่งอะค่ะ

อยู่ในโมเลลิ่งก็จะเป็นลูกเราใช่ไหมแล้วก็จะเรียกเราหม่ามี้แม่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแม่ผม
แล้วผมผมแบบว่าเห็นเห็นวิญญาณอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้หญิงมานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วจะมาเอามามาเหมือนจะดึงร่าง
เข้าไปเราก็บอกว่าถ่ายรูปมาให้ถ่ายรูปมาให้ดูก็ถ่ายส่งมาในไลน์ในกลุ่มไลน์กลุ่มเราจะมีไลน์โมเดลลิ่งกลุ่มเราเราก็ดูแล้วก็เห็นเหมือนแบบ ตรงหน้าห้องน้ำอะเป็นวิญญาณที่น่ากลัวมาก น่ากลัวมากๆเป็นวิญญาณขึ้นมาเราบอกบอสยังไงลูกก็ต้องย้ายห้อง อืม
เดี๋ยวนี้ผมจะย้ายแม่ผมโดนอำมาหลายวันแล้วแบบนานมากแล้วผมเครียดแล้วผอมมาก
เหมือนโดนผีดูดอะค่ะจริง หล่อมากหล่อมาก จากเด็กหล่อหล่อ สภาพไม่เหลืออะไรเลย
แล้วต้องมีอะไรกับผีทุกวัน น่ากลัว แล้วหนูก็นี่ก็เป็นเรื่องแปลก
มันเพิ่งมาเล่าเมื่อสองคืนที่แล้วแล้วอยู่ดีหนูก็มาเจอพี่เอ๊วันนี้
ใช่ก็เลยงงว่าเขารู้จักลูกชายเราด้วยเหรอแล้วพอดีเราพอส่งลูกมาบอกลูกย้าย
แล้วสั่งเลยว่าถ้าลูกไม่ย้ายลูกตายแน่ตายจริงๆนะเรา

แล้วคุณได้ไปสื่อไปสื่อถึงวิญญาณตอนนั้นไหม?

คือถ้าใครเดือดร้อนจริงคือถามว่าปิดเนธแล้ว
จริงเอ๊ไม่สมควรที่จะมาเปิดเนธช่วยอะไรแล้ว

ที่ต้องพึ่งเอ๊ะจริงเอ๊ะจะช่วย
สิ่งหนึ่งซึ่งคุณพยายามจะพูดติดมาตลอดเลย
คุณปิดเนธแล้วคุณปิดเนธปิดเนธปิดเนธอะไร

ไม่อยากเห็นที่แบบไปปั๊บจะเจอนู่นเจอนี่
คือเราไม่มีความสุขกับตัวเองเราเราเหนื่อย
แต่ถ้าคนยังเดือดร้อนอยู่อย่างลูกชายมาบอส

เรื่องเรื่องวิญญาณเข้าบ้าน

เอางี้ฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรตามน้องบอสนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาอย่างที่คุณพระดำกับคุณเอบอก ใช่

เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตให้คุณช่วยคุณบอสดู
คุณอาจจะต้องเปิดเนธอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก่อนเปิดเนธ ถ้าจำเป็นต้อง ช่วยคนก็จะเปิดให้

โอเคถ้างั้นเราจะเชิญคุณเอ๊นะฮะไปจุดทูปทางด้านหน้านะครับเชิญครับ
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ ในการเปิดเนตรใหม่เพื่อที่จะได้สื่อสารกับวิญญาณอีกครั้งคุณเอได้ออกมา
สตูดิโอ เพื่อจุดธูปกลางแจ้งกราบ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองสถานที่แห่งนี้ทั้งหมด
ซึ่งจุดแรกคุณเอได้มาไหว้ศาลพระพรหม

อัญเชิญเทพเทวดาชั้นสูงทั้งสิบหกชั้นฟ้า
เพื่อทำพิธีขอเปิดเนตรกับเทพเทวดาทั้งหลายนั่นเอง
จากนั้นคุณเอมาจุดธูปไหว้ที่ศาลพระพิฆเนศ
เพื่อขอพรให้พระพิฆเนศประทานความสำเร็จในการสื่อสารกับวิญญาณ
เพื่อช่วยคุณบอสในครั้งนี้ครับ
ต่อด้วยการจุดธูปห้าดอก
ไหว้บอกกล่าวศาลพระภูมิเจ้าที่ที่คุ้มครองสถานที่แห่งนี้
เพื่อขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางให้วิญญาณที่คุณเอต้องการจะสื่อสารด้วย
สามารถเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ได้ชั่วคราว
สุดท้ายคุณเอได้จุดธูปหนึ่งดอก
ไหว้บอกกล่าวกับวิญญาณหญิงสาวที่ติดตามคุณบอสอยู่
เพื่อขอให้มาปรากฏตัวในสตูดิโอ
และจะได้ทำการสื่อสารถึงความต้องการของวิญญาณที่คอยติดตามคุณบอสอยู่นั่นเอง
ในระหว่างที่เรารอน้องบอสที่เดินทางมา

แต่วันหนึ่งอย่างที่ คุณบอก คุณไม่อยากเห็นผีแล้ว ไม่อยากเห็นแล้ว เหนื่อย

เห็นตลอดเวลาที่แบบไปตามต่างจังหวัดทุกอย่างทุกที่เจ้าที่เจ้าทางคือเห็นเยอะมาก

ถามว่าอยากช่วยไม่อยากช่วยแต่เราอยากจะเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ต้องเห็นอะไรแล้วอะค่ะ
ก็เลยปรึกษาพระอาจารย์ที่นั่งสอนนั่งสมาธินะคะ
ก็คือหลวงพี่แดงจะมีหลวงพี่แดงหลวงพี่เตี้ย
แล้วก็จะมีพระอาจารย์องค์หนึ่งอยู่ทางลาวชื่ออาจารย์สิทธิ์

ก็ไปนั่งสมาธิแล้วค่ะเราก็บอกอาจารย์ว่า
อาจารย์คะหนูไม่อยากเห็นอะไรแล้วหนูต้องทำยังไง
อาจารย์บอกให้ปิดเนธแต่ต้องมีสัจจะ

หมายถึงว่าเราจะไม่เห็นไม่เห็นอะไรอีกแล้ว
ถ้าเราอยากเห็นและอยากช่วยคนจริง
เราจะต้องกลับมาจุดทูปสิบหกดอกห้าดอกหนึ่งดอก

แล้วก็นั่งสมาธิบอกบอกทุกอย่างว่า

แล้วก็ปิด แล้วก็จะไม่เปิดอีกแล้วอย่างเงี้ย ได้ อื ม
แต่ถ้าจำเป็นต้องช่วยคนจริงเราต้องเปิด

ช่วยคนแทนคนหมายถึงว่าคนที่บาดเจ็บ

ก็คือคุณเปลี่ยนจากไม่เห็นผี

อย่างจะไปงานบวชอย่างนี้ที่สระบุรี

รถอะเขาปล่อยไฟเขียวไฟแดงพร้อมกันอะไรสักอย่าง

แล้วก็ก็จะมีรถมาประสานงาน

มีรถกระบะกับรถกระบะ
แล้วก็มีรถเก๋งสามสี่คัน

เราก็มองมองเสร็จอะค่ะล้อรถอะ

ทะลุกระจกมาทะลุกระเด้งมากระเด้ง

เราก็สวดมนต์เราก็สวดสวดพระอาจารย์ช่วยหนูด้วย

เชื่อไหมว่าเราหมอบกันหมดเลยทั้งคันรถเราที่ไปทำบุญนะ
แล้วก็แอบมองคือหมอหมอบอกว่าพยายามแยงหน้า

ก็คือเขานั่งรถกระบะแล้วเขาไม่ได้รัดเบล
หมายถึงว่าเขาไม่รู้จะชนอย่างเงี้ยคางเขาก็ไปชนกับคอนโซลรถตึกแล้วแล้วข้างในอะคางเขาอะกรามเขา

ตอนนั้นช่วยคนนั้นคนละอีกคนก็กระดูกโผล่
อีกคนก็คือเข่ากระแทกแล้วกระดูกก็โผล่มาอย่างนี้

ก็คืออันนี้เราไม่ได้ทำไว้เป็นเสน่ห์เมตตาอะไรไม่ใช่นะคะ

เพราะว่าเราเดินทางบ่อยเราเล่นละครเราเดินทางต่างจังหวัด

โหแกนี่แบบว่าเพอร์เจอร์เนอะ

เรือลำนั้นก็ไปรับนักท่องเที่ยวแทน

แล้วเรือลำนั้นเป็นเรือกระจกท้องแบน

คนขับเรือพี่ชายเขาไม่สบาย

เรือก็ไปชนกับหินสองโคก

ไม่มีค่ะแต่ว่าน้ำเข้าเข้าไปในปอด

เข้าไปอยู่ก็อยู่ประมาณเกือบสองเกือบสองเดือนแล้วฮะ
เกือบสองเดือนวันแรกไปอยู่เข้าไปวันแรกเป็นยังไง
วันแรกก็ไม่มีอะไรฮะแต่วันที่สาม

ก็สังเกตว่าเอ๊ะใครยืนอยู่หน้าห้องน้ำเพราะว่าอยู่ดีก็วิ่งพุ่งเข้ามาหาผมแล้วผมก็โดนแบบอำแล้วแบบผมก็สู้ไงจน เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนั้นคุณรู้สึกตัวอยู่ใช่ไหม ตอนนั้น

สะดุ้งตื่นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตลอดเลย

หน้าห้องคือเหมือนมันเป็นตึกเก่า

ห้องผมเป็นห้องเดียวที่รีโนเวทใหม่หมด
หมายถึงว่าทั้งตึกเนี่ยทุกห้องก็เป็นห้องเก่าเนอ

แต่ทีนี้วันเมื่อกี้ที่คุณเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ

ผมก็เหมือนสะดุ้งตื่นแล้วผมก็งงมึนอยู่
ก็ใครยืนหน้าห้องน้ำ

ปุ๊บเข้ามาแล้วแบบ ค้างอยู่กับที่แล้วแบบ

อ้าวเราลืมไปนะว่าเราลืมไหว้เจ้าที่

มันเป็นว่าผู้หญิงผมยาว ๆใช่ผมยาวๆแล้วยาวๆมากแล้วก็ โอเคนึกว่าไหว้เจ้าที่เสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรพออยู่อยู่ถึงวันที่เจ็ด นอนไปนอนมา เป็น ผู้หญิงผมยาว
มีผู้ชายเหยียบหลังผม คุณเห็นเป็นผู้ชายเลยเหรอ?

สงสัยนอนผิดท่าก็เลยว่า

อยู่ถึงวันที่สิบ ก็ยินเสียงแบบผู้หญิงร้องไห้

ผมนึกว่า เขาดูละคร

พออยู่ไปประมาณสักสิบห้าหรือสิบหกวัน
ก็มีแบบว่าเด็ก
วิ่งตึกตึกตึกตึกตึกตึกแล้วก็มาเคาะห้องแบบตึกตึกเนี่ย

ทุกวันแต่เวลาผมนอน
บนเตียงทีไรรู้สึกว่าจะมีแบบว่า

ไม่ได้เมาไม่มีตังค์ถ้าจะกินเหล้าเลยเนี่ย

ผมว่ามันงมงายคิดมาก

พูดทุกคนพูดผมก็เลยว่ายืนยันเอาโยนกุญแจ

พี่เอดูอะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

ที่เราเห็นนะคะก็คือตรงนี้เป็นควัน
อันนี้ก็คือการเป็นหมอกควันบางที่มันเป็นกำแพงกั้นระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์
ควันบางนี่ก็คือตัวผู้หญิงคนนี้จะอยู่ข้างหลัง
ก็คือเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่เอ๊เห็นคืออะไร
ให้บอสเล่าเหตุการณ์ของบอสก่อนว่ายัง ไงต่อ บอสเล่า ต่อเลยจ้ะ
คือจนผมอยู่ทนมาอยู่ประมาณเดือนเกือบสองเดือนเกือบสองเดือนกว่า
จนกระทั่งผมมีงานเทพบุตรสลุงหลวง เขานัดแปดโมง
ผมตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่เจ็ดโมงเจ็ดโมงห้านาทีเจ็ดโมงสิบ
ทุกห้านาทีเปิดเสียงพร้อม ผมตื่นกี่โมงรู้ไหมฮะเที่ยงกว่า

ผมก็สะดุ้งตื่นผมก็รีบวิ่งออกมาแบบโทรหาแล้วโดนด่าแบบว่าเบี้ยวงานเหรอ

คือผมได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงมาครับต้องใส่ชุดเทพชุดเครื่องเงิน

แล้วก็ห้องน้ำเตียงระเบียงทางออกประตู
เขาบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่อยู่ในห้องน้ำ
และที่บอสนอนอยู่มีผู้หญิงนอนบอสตลอดเวลา
และมีเด็กอยู่บนหัวเตียงว่าอยู่สามคน

แล้วก็ผู้หญิงก็เอาผมปิดตาแล้วเข้าปิดจมูกผม
แล้วเด็กที่เขาเล่นปิดเสียงโทรศัพท์ของเขา
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าโทรหาผมร้อยสายผมไม่ได้ยิน

จนพี่เลี้ยงผมตอนที่ส่งผมเข้าประกวด
เอาหลวงพ่อโทรมาผมเลยสะดุ้งตื่น
พระโทรมาถึงสะดุ้งตื่นได้ ใช่
ตอนที่คุณนอนไปคุณฝันหรือคุณเห็นอะไร ไม่ฝันแล้ว
ผมตื่นมาผมรู้สึกว่าหอบเหนื่อยแล้วก็แบบว่าจุกตลอด
ผมนอนทุกคืนตื่นมาหน้าเหลืองขอบตาดำ
และมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมออกไปหาเพื่อน
แล้วผมรู้สึกว่าอยากกลับห้อง
คือไม่อยากออกจากห้องเลย คือยังไม่อยากออกห้อง
อยากอยู่แต่ในห้องพอเข้าห้องปุ๊บผมล้มตัวลงนอนอย่างเดียว

คือพี่ผมนอนอยู่คนมันจ้องอะ
เหมือนมีคนจ้องคุณอยู่ จ้องอะผมต้องเปิดไฟนอนตลอดเลย
คือระหว่างที่สัมภาษณ์คุณอยู่ผมเห็นคุณแบบเหมือนแบบหายใจเร็วมาก

อยู่ดีคนแก่ก็โผล่มาข้างหน้าเกือบชนแล้ว

เพราะว่าดวงชะตาของผมจะดับศูนย์
แล้วเขาบอกว่าให้ไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเขามีของมีเทพอยู่ปกปักรักษา
แล้วเพื่อนผมก็ได้ยินว่าใครมาร้องไห้อยู่หน้าระเบียง
ผมก็เปิดไปปุ๊บเจอตุ๊กแก่ดำตุ๊กแก่ดำไต่ไปไต่มา
แล้วก็เหมือนมีแมลงสีดำเดินไปเดินมาจะเข้าแล้วเดินออกเข้าแล้วเดินออกเข้าแล้วเดินออกตลอดเวลา
ไปนอกไปไปเที่ยว ไปไปเที่ยวกันเลี้ยง

เพราะคุณออกปุ๊บคุณรู้เลยว่าคุณตาย
คือไม่รถชนไม่ก็โดนผีผลัก
เนี่ยคือจะเอาไปให้ได้เขาถูกชะตาเรามากจนว่าเขาอยากจะเอาเราไปอยู่ด้วย

ใช่คือทุกครั้งที่ผมสระผม
อะไรว่าผมยาวขนาดนี้ไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนั้นเลยนะ

ผมยินมาแล้วเวลานอนเข้าปากผมเข้าปากเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เข้าปาก

ไม่เคยเห็นนะแต่ว่าชอบมาหัวเราะแล้วร้องไห้ ข้างหูผม

ผมอยู่ประมาณเกือบสองเดือน

ตอนนี้ผมย้ายที่แล้วฮะ อยู่ไม่ได้จริงเพราะว่าเขาบอกให้อยู่ต่อ ไม่รอด

เอางี้เดี๋ยวเรามาคุยกับทางคุณเอ๊บ้าง
คุณเอ๊ฮะอย่างที่เราคุยไว้ตอนแรกนะครับว่าคุณวันนี้คุณจะเปิดเนธ
เป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะช่วยเหลือ นะฮะตอนนี้คุณเปิดเรียบร้อยแล้วคุณเห็นหรือยัง เห็นค่ะตรงที่ไหว้วิญญาณสัมภเวสี แต่เมื่อสักครู่ที่คุณไหว้ที่สุดท้ายผมเห็นคุณร้องไห้

ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะเขาก็มานั่งอยู่หน้าไอ้นี่แหละ
แล้วก็มาเป็นชุดปกตินะคะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงโบราณนะ
มาชุดปกติคือกางเกงยีนเสื้อยืดและผมยาวมาก หน้าตาดีด้วย
เราถามว่าต้องการอะไรทำไมถึงอยู่ในห้องนั้นเป็นอะไร
เขาก็บอกเขาเคยมีแฟนรักกันมาก
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ ก็คือหลอกเขาเหมือนกับเขารักมากแล้วเขาก็ท้อง
พอเขาท้องเสร็จเนี่ยเขาก็คุยผู้ชายคนนี้ให้รับผิดชอบ

เขาก็เลยเหมือนเสียใจมากอายุยังไม่เยอะเลยนะ
อายุยี่สิบต้นแล้วก็ผู้ชายทิ้งผู้หญิง
ผู้หญิงก็เลยเหมือนรอรอจนในที่สุดก็ทานยาฆ่าตัวตาย
แล้วก็ทานตั้งแต่ในห้องน้ำ
ทานมาเรื่อยก็เลื้อยแบบเหมือนกับว่าทานแล้วก็ฟูมปากอะ

ถูกต้องแล้วก็เคลื่อนมาเรื่อยแล้วมาตายเอาข้างเตียง

สื่อค่ะเขาไม่ไปเพราะว่าบอสออกมาจากห้องโดยที่ไม่บอกเขาเป็นเรื่องเป็นราว

อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาโดนทอดทิ้งอีกแล้ว

เขาก็นึกว่าคนนี้มาผูกจิตกับเขา
เขามีความรู้สึกว่าบอสเนี่ยคือสามีเขา
คือความที่บอสอยู่กับเขามานานนะคะ
อยู่จนคุ้นเคยบอสเอ๊เลยถามบอสว่า
แต่ละวันเนี่ยบอสไม่เคยได้กินข้าวเช้ากลางวันใช่ไหม
บอสจะกินข้าวทีก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
แล้วก็จะเป็นคนที่ทุกเที่ยงคืนจะไม่ได้นอน

ตื่นมาภาวะแล้วก็ไม่ออกจากห้อง

แล้วจะซูบซีดแล้วจะดูดวิญญาณไปเรื่อย
กลืนไปแล้วในที่สุดบอสก็จะตายค่ะห้องนั้น

ใช่ครับผมนอนไม่ได้

เหมือนเขาต้องการให้อยู่ในห้องนั้นกับเขา

บอสเป็นตัวตายตัวแทนสามีเขาที่ทิ้งเขาไป
เขาโหยหาความรักเขาขาดความอบอุ่น
เอาอย่างนี้คุณหาวิธีช่วยเขายังไง

เพราะตอนนี้บอกตรงว่าเขาไม่ไปไหนค่ะ

เขาอยู่สองข้างข้างหนึ่งเป็นเด็กข้างหนึ่งเป็นผู้หญิง คือตอนแรกผมบอกว่า เป็นอะไรตอน
คืน ก็แบบ เนี่ยปวดไหล่ตลอด เขาไม่ไปค่ะ แล้วจะต้องกลับไปที่ห้องนั้นไปขอขมาให้บอสไปขอขมาแล้วก็ไหว้ให้ถูกต้องทุกอย่างแล้วก็บอก
อย่าผูกจิตมาติดติดพันกับกับบอ
แล้วดังนั้นก็จะต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง จะต้องคุยกับเขาแล้วให้บอสอะ กราบเขาที่เท้า

ก็ยังติด ใช้เวลา นานไหมฮะกว่าจะไป เขาก็อยู่บนบ่าเนี่ยค่ะ

เป็นวันพระก็จะเช็คคิวกับลูกแล้วก็ไป

ผู้หญิงกับลูกเขาก็ยังเกาะบอสอยู่ต่อให้

ก็จะเหมือนเดิมทุกที่ที่บอสไปเพราะเขาก็จะเข้ามาอยู่ในห้องบอสเหมือนเดิม

นี่เริ่มบ้า เออคิดเหมือนกันที่เธอจะเริ่มบ้าแล้ว
เธอเริ่มบ้าแล้วนะถ้าเธอไม่ทำเธอบ้านะ

ที่คุณบอสบอกที่ได้เห็นเนี่ยมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง

แต่เอ๊เห็นผู้หญิงคนนี้กับเด็กในท้อง

แล้วก็ซนชอบมาเล่นกับบอสคือเขามีความรู้สึกว่าเขาอะกับบอสอะเหมือน
ลูกเหมือนมาเล่นกันตลอด ดังนั้นอะเอ๊ะจะต้องไปช่วยตรงนี้แล้วบอสจะต้องช่วยเหลือตัวเองในการที่หลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นอย่างดีที่เราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบอสจะต้องบวชอันนี้เรื่อง
ริงนะ แล้วเราสามารถช่วยวิญญาณผู้หญิงคนนั้นได้ไหมครับ?

เขาจะไปเกิดไหมหรือเขาจะต้องอยู่ติดกับตรงนั้นหรือจะยังไงเขาจะต้องเอาคนอื่นมาแทนตลอดเขาฆ่าตัวตายค่ะ แต่ไม่รู้นะในความรู้สึกของผม
เขาไม่อยากให้เรายุ่ง ใช่ถูก ตอนนี้เขาโกรธเอ๊มากเขามีความรู้สึกเอ๊เป็นผู้หญิงเขาไม่อยากให้ผู้หญิง
ใครก็ตามจะเป็นแม่เขาหรือใครก็ตามเข้ามาใกล้บอส

ถ้าเป็นผู้ชายเขายังไม่ค่อยจะไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะ

จ้องเหมือนคนต้องตาขวางเอาผมมาปิดอย่างนี้
อย่างเงี้ยแล้วก็จ้องแบบแค่เนี้ย

แล้ว บางที อะก็จะมีเด็กพอบทพอแล้ว ยักไหล่แบบ ตลอดเนี่ย
เด็กอะค่ะเอามือมาจับไว้ตรงนี้
คือแบบนั่งแล้วก็จับโยกอย่างนี้

ก็ต้องไปสวดมนต์ไปไหว้แล้วขอเขา

นะครับก็เรียกว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณเอ๊ชุติมานะครับ
ถึงเรื่องราวนะฮะที่เธอเองเนี่ย

แต่วันนี้เธอต้องเปิดเนธอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อที่จะช่วยลูกชายของเธอ นะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มีของดีทีเด็ดอะไรนะครับอย่าลืมนะฮะส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะร่วมรายการกับ
สองคนได้ใหม่ทุกคืนวันอังคารสี่ทุ่มตรงใน

คืนนี้เราไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ